ตั้งแต่ต้นปีมาบอกเลยวงการหมอลำคึกคักมาก

ลำซิ่งสาวแพรวพราวแสงทองค่ะกับสามีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเอง
คุณจ๋าคณะเนี่ยเขาดังมากงานจ้างเต็มแน่นเอียดตลอดทั้งปี
งานนี้ค่ะพอผู้สื่อข่าวของเรานะคะเจอซ้อแพรวพราวหัวหน้าวงจ้ะ
ก็เลยขอถามจักหน่อยว่าแม่นะเออแม่เนี่ยไปมูเตลูที่ไหนมา
ถึงงานได้ปังแน่นเอียดตลอดทั้งปีขนาดนี้แม่แสงแพรวพราวแม่สาวแพรวพราวของเรา
ตอบแบบช็อตฟิลไปเลยว่าเออเธอเนี่ยไม่เคยไปมูที่ไหนนะจ๊ะ
แล้วก็ไปลงหน้าทองก็ไม่เคยไปเลยไม่ใช่ว่าไม่เชื่อนะ
แล้วก็ไม่คิดที่จะลบหลู่ด้วยแต่มันเป็นเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยมีความเชื่อว่า
ต้องกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ใช่ค่ะ อ๋อ พ่อแม่เนาะ
รวมไปถึงการดูแลเอาใจใส่พระในบ้านที่สำคัญที่สุดนะ
จึงทำให้เธอกับสามีเนี่ยมีกินมีใช้มาจนถึงทุกวันนี้และที่สำคัญค่ะ
ไม่ลืมหรือว่าทอดทิ้งแฟนคลับที่คอยสนับสนุนเธอมาตลอดด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเร็วนี้เนี่ยอาจจะมีไปทำพิธีลงหน้าทองกับเขาอยู่เหมือนกัน
ฉันว่านะที่ผ่านมางานน่าจะเยอะจนไม่มีเวลาไปมากกว่าเออนะคะ
เพราะมีเจ้าแม่สายมูรุ่นน้องเนี่ยมาชักชวนค่ะ จะเป็นใครไปฟังจากสาวแพรวพราวเลยจ้า
ดูแลพระในบ้านเป็นอย่างดีครูบาอาจารย์เป็นอย่างดีแล้วก็ที่สำคัญคือแฟนคลับ
แฟนคลับที่สนับสนุนเราเราไม่ลืมโดยตัวเราเลยก็คือคำว่ากระตันยูรู้คุณ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นคือที่สุดแล้วล่าสุดน้องเนสกาแฟชวนอยู่เนี่ยอ่า
เดี๋ยวจะลองอยู่ไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสตรงนั้น
แต่มูแล้วอาจจะปังขึ้นมากกว่าเดิมก็ได้อันนี้เราไม่รู้